เอาพูดถึงเรื่องของช่วงนี้เราจะต้องป้องกันเลย
เรื่องของการใส่หน้ากากอีกนิดเดียวจะใส่นอนแล้ว
เพราะว่าต้องใส่ตลอดเวลาจริงเนี่ยนะคะ

คือเขาตอนนี้เขาเป็นผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้านะคะ
เขาบอกว่าใส่หน้ากากโดยเฉพาะหน้ากากแบบนี้ที่ต้องเปลี่ยนทุกวัน

เพราะตัวเขาเองบอกว่าบางทีใส่ซ้ำและบางทีลืมใส่กลับด้าน
นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาติดโควิดก็ได้เขาบอกแบบนี้
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ผมพับแมสเก็บไว้ในกระเป๋า
แล้วก็เอามาใช้เอามาใช้เสร็จปุ๊บ
มันก็ปนเปื้อนกับกระเป๋ากางเกงปนเปื้อนกับมือถือ
นี่อาจจะเป็นสิ่งสิ่งสิ่งแรกที่ น่าจะติด
แต่อันที่สองคือผมไปกินข้าวแล้วผมใส่แมส
ผมไม่เคยใส่แมสกลับด้านเลย

ผมกินข้าวเสร็จผมรีบใส่แมส
แล้วผมเอาแมสด้านที่ใช้ ใส่กลับด้าน

คือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเพราะว่าเขากำลังตามหาว่าทำไมเขาถึงติดโควิด
เพราะว่าหลายคนตอนนี้ติดโควิดแบบไม่รู้ตัว

ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยคิดว่าสาเหตุมันคืออะไรเนี่ย
ที่ทำให้เขาติดโควิดเขาก็บอกสองอย่างนี่แหละ
เขาบอกหนึ่งการใส่แมสซ้ำทั้งวัน

สองคือการใส่กลับด้าน
เขาบอกหลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ขอเสริมนิดนึงไอ้แมสที่เขาใช้แบบนี้บางคนคือ
วิธีการง่ายที่ไม่ต้องพับไปใส่กระเป๋าคือต้องมีสายคล้อง
พอถอดปุ๊บมันก็จะอยู่ที่คอเราใช่ไหม คือบางคนพอถอดแล้วไม่มีไม่มีสายคล้องคอเขาก็จะพับใส่กระเป๋ากางเกง บางคนไปถกเอาไว้ที่แขน มันก็อะไรต่างๆมันก็สารต่างๆหรือว่าไวรัสเชื้อโรคมันก็ไปเกาะได้ ลองลองใช้สายคล้องคอดูจะได้แบบไม่ไปอยู่ที่ ค่ะ อ่า อ่า ปะปนอะเนาะ
ค่ะอ้าวผู้ชายคนนี้ชื่อคุณบอลคุณบอลนะคะชื่อจริงชื่อนัทวัฒน์ธีรัตนประภาค่ะ
เขาทำคลิปแชร์ประสบการณ์การติดโควิดของตัวเอง

ที่เขาใส่แมสเดิมซ้ำเอามาใส่ใหม่อีกเอามาใช้ใหม่อีก
อกจากนี้เผลอใส่แมสกลับด้านหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะคะ
และแมสแผ่นเดียวเขาใช้ตลอดทั้งวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงห้าทุ่ม
มันเกินสิบสองชั่วโมงเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะนี่เป็นสาเหตุหรือเปล่า
เขาก็เลยออกมาเตือนทุกคนว่าอย่าประหยัดกับหน้ากากอนามัยที่ราคาราคาแผ่นละไม่กี่บาท
เพราะสุดท้ายต้องมารักษาตัวด้วยอาการโควิดสิบเก้าลงปอดแบบนี้
หลายคนเห็นคลิปแล้วรีบแชร์ต่อเลยค่ะ
เพราะว่าในครอบครัวนะก็ยังมีหลายคนนะคะหลายคนหลายครอบครัวนี่แหละ
ใช้ซ้ำกลัวเปลืองไงก็เลยใช้ซ้ำนะคะ
มีบางคนแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าจำเป็นต้องใช้แมสซ้ำ

แต่ห้ามฉีดแอลกอฮอลใส่หน้ากากอนามัย
เพราะแอลกอฮอลมันจะไปทำลายสารที่เขาเคลือบไว้ป้องกันเชื้อโรคที่หน้ากากอนามัยนะคะ
แต่ทางที่ดีควรเปลี่ยนแมสทุกวันเพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยแมสเวลาเราใส่ปุ๊บตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะเอามือไปจับตรงนี้ไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นจุดที่เราหายใจเข้าไปแล้วเวลาเชื้อโรคถ้าถ้าเขามากับกับอากาศเนี่ยนะคะมันจะไปติดอยู่ตรงนี้ถ้าเราจับปุ๊บมือเราเลยค่ะ ใช่ อ่า มันเหมือนแผ่นกรองฝุ่นเนาะ ที่เราหายใจแล้วฝุ่นก็จะเกาะตรงนี้เนาะ โอ้นี่นี่เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ในระยะเวลาที่คนติดเชื้ออยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆเนี่ยคุณผู้ชม
แม้ใช้ครั้งต่อครั้งทิ้งไปเลยดีกว่านะคะเฉพาะช่วงนี้ไปก่อนนะคะ

จะสิ้นเปลืองในการซื้อเพิ่มบ่อยหน่อยแต่ว่าก็ปลอดภัย ปลอดภัย